แต่ว่าเวลาหน้ากระถิ่นเนี่ยจะไปแบบว่าเบาๆกันก็คงจะใช่ที่กระมังครับ ครับ
ก็เลยเดี๋ยวนี้มีรถแห่ด้วยกรุงเทพมหานครก็มีรถแห่กับเขาเหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องเสียงอย่างที่บอกบางคนรับได้บางคนรับไม่ได้
แต่อันนี้เป็นคนที่รับไม่ได้เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนจริงนะครับ
บางคนสุจทนตะโกนต่อว่าออกมาแบบนี้เลยครับ
คุณผู้ชมคิดว่าคนที่ถูกตะโกนเนี่ยเขาจะได้ยินคนที่ตะโกนไหมเสียงขนาดนี้
น่าได้ยินนะฮะเสียงเพลงดังมาก นะฮะ
คือเขาบอกว่าตะโกนคอแทบแตกหามีใครสนใจไม่
แล้วเสียงดังไหมล่ะครับคุณผู้ชมที่ฟังอยู่
เจ้าของบ้านคนถ่ายคลิปบอกว่าสุดจะทนแล้วจริง

คือแบบนี้เขาเรียกว่าแก้วสั่นกำแพงสะเทือนกันเลยแหละนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ย่านพระรามสามกรุงเทพมหานครนี้เอง
พร้อมกับตั้งคำถามว่า
สมัยพุทธการงานบุญมีรถแห่เปิดเพลงดังกินเหล้ากันด้วยเหรอ

จะเปิดดังหาจุดจุดเหรอ

แล้วก็ติดแฮสแท็กถึงสำนักงานเขตบางคอแหลม
สนวัดพระยาไกรเจ้าของท้องที่

ปีละครั้งความสุขของชุมชนหยวนกันไป

ไม่ได้มีรถแห่เปิดเพลงดังนะ

แห่กระถิ่นแบบนี้ยิ่งไม่ถูกต้อง

เคยมีหน่วยงานหนึ่งบอกว่ากระถิ่นปลอดเหล้าดีกว่า อ่านะครับต่อมาเจ้าของคลิปเนี่ย ใช่
ถ้ามันดังพอประมาณจะไม่ว่าอะไรเลย
แต่นี่มันสั่นไปหมดทั้งบ้าน

แล้วขบวนแห่ยังมาหยุดหน้าบ้าน
ต้องทนฟังเสียงถึงสองชั่วโมง

ทนสองชั่วโมงนี่ก็เป็นเรื่องนานนะ

ชั่วโมงเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะ